สวัสดีครับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจยามเช้ากันต่อกับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ผมมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย
และหนึ่งโครงการที่ทำให้ผู้ประกอบการเหล่านี้เติบโตขึ้นทั้งเรื่องของรายได้ทั้งเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
เพราะว่าปีที่ผ่านมาโครงการนี้ทำให้รายได้ของผู้ประกอบการกลุ่มนี้เติบโตได้มากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าประมาณ สี่พัน ล้านบาท
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณสารินีวังตานครับ
ท่านเป็นภูมิในการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.
มานั่งอยู่กับผมในสตูของเราแล้วนะครับท่านผอสวัสดีครับ

สสวจะดูแลผู้ประกอบการอย่างไรบ้างครับ ค่ะ
เรื่องแรกคือดูแลให้เขามีเงินเพียงพอ นะอันนี้รัฐบาลท่านก็ทำเยอะ อ่า
ครับ แต่วันนี้เราจะขออนุญาตยังไม่ต้องพูดรายละเอียด นะคะอืม
อันที่สองหาทางทำยังไงเพิ่มศักยภาพของเขาเนี่ย
ให้เขาสามารถจะผลิตสินค้าหรือบริการเนี่ยที่ตลาดต้องการ คือขายได้ ว่างั้นเถอะ นะคะ ครับอืม ครับ
เหมือนมีพี่เลี้ยงไปคอยดูแล
ทำมาตั้งแต่ปี ห้าแปด โดยการริเริ่มของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนี่ยค่ะอ่า ครับ
เนื่องจากท่านเป็นประธานกรรมการของสสวด้วยนะฮะ
จังหวัดละหกราย เอาที่มีศักยภาพนะอ๋ อ
แต่เราพยายามให้ครอบคลุมรายที่สะอาดเริ่มใหม่รายที่ดีอยู่แล้วเป็นดาวรุ่ง
หรือรายที่อาจเดิมอาจจะเคยเพลี่ยงพล้ำ
แต่กลับมาได้ที่เราเรียกว่า turnaround พาเขาเข้ามา อา
จังหวัดละหกราย นะคะเราแบ่งเป็นพวกอาหารสามราย ครับ
แล้วก็เป็นพวกที่ไม่ใช่อาหารอีกสามราย
ไม่ใช่อาหารนี่ก็อะไรกิจการเก่งของเราก็สปา
ใช่ไหมฮะกิจการขนส่งอะไรบริการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมาหกราย
เสร็จแล้วมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำว่า
เพื่อจะให้เติบโตต่อไปได้เนี่ยจุดอ่อนอะไรที่คุณจะต้องกระจัดให้ได้

ใช่ อ่าจุดเด่นอะไรที่คุณจะต้องดึงมันพาคุณตัวคุณเนี่ยส่งขึ้นไปให้ได้ อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นพวกอาหารเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่เราจัดเข้าไปให้เนี่ย

ค่ะหนึ่งผลิตของอร่อยได้ดี พอเอาจะไปวางขาย shelf life มันจะสั้น
ทำยังไงจะให้ shelf life นี่มันยาว ได้โดยที่ไม่เสียรสชาติอาหาร อืม
ไม่ใช่เอาสารเคมีอะไรใส่เข้าไป
อันนี้มันต้องใช้วิทยาศาสตร์ช่วยใช่ไหมคะ
พวกที่ไม่ใช่อาหารนี่ก็ส่วนใหญ่ต้องเอาพวกเกี่ยวกับวิศวกรรมมาช่วย
ดังนั้นจึงเชิญพระจอมเกล้าลาดกระบังให้เขาเข้ามา
ก็รวมทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสอง ราย

ปีที่ผ่านมาทำจังหวัดละสามราย
ถ้าทำทีละสามลายนี่สงสัยจะช้าไปหน่อย

ท่านผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นไปทำเป็นหกลาย
แต่ขอโทษนะท่านบอกแต่ด้วยงบประมาณที่ให้เท่าเดิมนะ

ท่านบอกปีที่แล้วใช้ สี่สิบหก ล้านทำสามรายใช่ไหมต่อจังหวัด

เพราะว่าเงินทองประเทศมีจำกัดนะ
แต่พยายามไปทำให้ได้หกรายแล้วกัน

แล้วก็โครงการที่เราดำเนินโครงการมา
มันจะนำไปสู่การที่บอกว่าเป็นผู้ประกอบการยุค สี่จุดศูนย์ ได้อย่างไรฮะ
คือเป็นยุค สี่จุดศูนย์ ได้เนี่ยก็คือหมายความว่าทันสมัย
เอาเทคโนโลยีเท่าที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาประกอบใช้

เคยผลิตของบางอย่างเช่นอาหารแปรรูปขนมกรุบกรอบอะไรอย่างนี้

จัดวิธีการผลิตทำยังไงให้ต้นทุนมันต่ำ
เหมือนอย่างสปาเนี่ยจะขยายแฟรนไชส์ใช่ไหมฮะ
ทำยังไงจะให้คุณพนักงานซึ่งเป็นคุณหมอนวดเนี่ย
เขาทำได้เหมือนเหมือนกันมีมาตรฐานเดียวกัน

แต่ทีนี้ต้องเรียนต่อนิดเดียวว่า หลังจากเราทำให้เขาเนี่ย
สินค้าเขาดีมีคุณภาพแล้วเนี่ยครับ

ใช่ต้องพาขายพาขายนี่สำคัญมากนะฮะ
ซึ่งในปีนี้ก็มุ่งตลาดเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
ในเดือนกันยายนเนี่ยร่วมมือกันกับห้างสรรพสินค้าใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็รวมทั้งหอการค้าไทยด้วยเข้ามา ช่วย นะคะ อืมฮะ
พาท่านเหล่านี้ออกตลาดพร้อมๆกันเลย ทั่วประเทศ ครับ
อีกหนึ่งคำถามสั้นเพราะว่าผู้ประกอบการบางทีไม่รู้ว่า

ตอนนี้ธุรกิจไหนที่มันน่าจับตามองมากที่สุดครับท่าน
ธุรกิจที่ตอนนี้มาแรงที่สุด นะ อ่า
คือคนเราเดี๋ยวนี้สนใจเรื่องความสวยงามสุขภาพ

อะไรก็ตามที่โยงกับความสวยงามสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นคลินิกความงามการลดความอ้วน
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
แล้วไม่เป็นอันตรายทำไงต้องมีมาตรฐาน

ต้องไปเขาเรียกไปเซอร์กับบริษัทอะไรต่าง
ซึ่งตรงนี้สสวมีโครงการช่วย
ช่วยทำให้สินค้าของท่านมีมาตรฐานนะคะ

ที่โยงกับการท่องเที่ยวท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ไปอยู่หมู่บ้านเป็นแบบชาวเขาอาขา

แต่ไปอยู่แล้วสบายเพราะข้างในก็ติดแอร์
อย่างนี้ค่ะท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยู่ที่ระยอง

ประมาณนี้ต้องใช้ความคิดเอาสิ่งเหล่านี้มาผนวกกัน
และมูลค่าน่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมานี่เป็นเท่าตัวเหมือนกันนะฮะ
ก็ในโครงการนี้ค่ะก็คิดว่าปีที่แล้วเพิ่มขึ้น
ที่บอกว่า สี่พัน ล้านบาทเนี่ยคือ สองร้อยยี่สิบสอง ราย
ก็รายหนึ่งประมาณ สิบแปด ล้านบาทต่อปี
ก็เยอะเหมือนกันนะ เดือนละล้านกว่าบาท ครับ
แต่ปีนี้ก็ต้องให้เกินนั้นไปพยายามให้ดีขึ้นนะคะ
จังหวัดประจำปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ดำเนินการโดย สสว.
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณสารินีวังตาน
ภูมิในการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
หรือสสวที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้